แปดนาฬิกาสิบสามนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับทราบเรื่องราวที่ควรรู้ในการที่จะเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ร่วมในพระราชพิธีที่สำคัญ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ค่ะ
ในช่วงเวลาที่สำคัญก็คือช่วงตีห้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็คือการที่จุดคัดกรองทั้ง เก้า จุดรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะเปิดให้ประชาชนเข้าสู่พื้นที่ด้านในพรุ่งนี้ฮะ
เพื่อร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะจากนั้นตั้งแต่ตีห้าของวันที่ยี่สิบห้าคุณผู้ชมจะสามารถอยู่ในพื้นที่ได้จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบหก ตุลาคมจนเสร็จสิ้นพระราชพิธีนะคะครับ
ในการเดินทางเข้าไปด้านในค่ะทั้งหมดสองวันด้วยกันนะคะคุณผู้ชมจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมและเตรียมสิ่งที่จำเป็นอื่นๆอีกนะคะ
จะเป็นอะไรบ้างที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมเข้าไปในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
บริเวณนี้ค่ะคือจุดคัดกรองแยกสะพานมอนนะคะ
เป็นหนึ่งในเก้าจุดคัดกรองที่ประชาชนจะต้องผ่าน
ก่อนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับชมการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
อีก แปด จุดคัดกรองประกอบด้วย ท่าช้าง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พระแม่ธรณีบีบมวยผม ถนนกัลยาณไมตรี
แยกวัดเชตุพล ท่าเตียน ท่าพระจันทร์ และใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
ที่จุดคัดกรองทุกคนจะต้องแสดงตัวด้วยบัตรประชาชนจึงจะสามารถเข้าได้
ภายในพื้นที่จะไม่มีเต็นต์บริการประชาชนต้องนั่งพื้นค่ะ
ดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
พักผ่อนให้เพียงพอควรรับประทานอาหารและเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย
เนื่องจากต้องใช้ชีวิตในพื้นที่จำกัด
สำหรับการแต่งกายต้องใส่ชุดสุภาพไว้ทุกข์
และสวมใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำที่ใส่สบายเพราะต้องเดินในระยะไกล
เส้นทางที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศจะเคลื่อนผ่าน
ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ลุกแล้วอาจเสียพื้นที่นั่งได้จึงต้องเตรียมอาหารน้ำดื่ม
ที่เพียงพอในสองวันซึ่งอาจเป็นอาหารแห้ง
ที่ไม่บูดเสียง่ายและไม่มีรสจัดค่ะ
ในช่วงเวลาที่รอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ประชาชนจะต้องอยู่ในอาการสำรวม สามารถปูเสือหรือผ้ารองนั่ง
ขนาดพอดีตัวที่สามารถพับเก็บได้
หากใครต้องการกางร่มเพื่อกันฝนหรือกันแดด
ขอความร่วมมือให้ใช้ร่มสีดำหรือสีเทาค่ะ
โดยในช่วงที่ริ้วขบวนเคลื่อนผ่านต้องหุบร่มและถอดหมวก
ประชาชนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือและกล้องที่ได้มาตรฐานสากล
บันทึกภาพริ้วขบวนได้แต่ห้ามเซลฟี่
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างอบอ้าว
และจำนวนคนหนาแน่นที่เบียดเสียดกันในพื้นที่จำกัด
พัดลมเล็ก พัด หรือยาดมยาหม่อง เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ
ทำให้สดชื่นและผ่อนคลาย
ส่วนใครนอนน้อยแนะนำให้พกเครื่องดื่มเกลือแร่
มาจิบระหว่างวันบรรเทาอาการอ่อนเพลีย
จากนี้ควรพาเพื่อนหรือญาติมาด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน
เพื่อรักษาที่นั่งหากต้องลุกออกจากพื้นที่
ซึ่งถ้าไม่มีใครรับรองที่นั่งจะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีค่ะ

โดยกรุงเทพมหานครเตรียมรถสุขาไว้ทั้งหมด เจ็ดสิบ คัน
ห้องสุขาเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้
ไว้บริการประชาชนโดยรอบพระราชพิธี
พร้อมขอความร่วมมือประชาชน
ให้ทิ้งขยะในที่ที่จัดไว้หรือนำขยะไปทิ้งที่บ้าน
ไม่อนุญาตให้พกของมีคมเช่นกันไกลหรือคัตเตอร์ติดตัวมาด้วย
และควรหลีกเลี่ยงการใช้รถส่วนตัวเพราะจะทำให้การจราจรติดขัด
สำหรับเด็กและคนชราควรมีชื่อเบอร์โทรศัพท์ของผู้ดูแลพกติดตัวไว้
เผื่อเหตุพลัดหลง กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน